เฮ้ยแล้วสามารถเดินไปในทะเลได้

อะนี่ไม่ได้พูดเวอร์เกินจริง ที่ไหนที่ไหน
ที่นี่ครับหาดบางแสนตำบลแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี

ไปที่นี่คุณจะมีแต่ความสุขอันนี้เรื่องจริงบอกเลยไปกันให้ได้นะจ๊ะที่บางแสน
ความยาวของทุ่นลอยน้ำเนี่ยนะมีความยาวถึงสามสิบเก้าเมตรนะถูกออกแบบมาอย่างดี
เพื่อให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาพักผ่อนและเดินเล่นแบบใกล้ชิดกับทะเลบางแสน

คุณไม่ต้องเดินตามชายหาดแล้วบางคนบอกไม่อยากไปว่ายน้ำเล่นน้ำแต่อยากจะเข้าไปใกล้ทะเล

คุณก็เดินไปดิตรงทุ่นลอยน้ำนี่เนี่ยง่ายเลยสบาย

แต่ผมบอกแบบนี้แล้วกันคุณไปบางแสนยังไงสักคุณโดนน้ำทะเลหน่อยเถอะ
ถ้าจะไปทะเลเนาะโดนทะเลหน่อยดีกว่า

นี่อาจจะแบบว่ายื่นลงไปไงลงไปถ่ายรูปได้ไง
บางคนแบบอยากเดินแค่ชายหาดแต่อยากถ่ายรูปแบบลึกใกล้ทะเล
อยากเล่าให้ฟังแบบนี้ว่ามีโอกาสควรไปนะ
เพราะว่าตอนนี้ทะเลที่ชนบุรีนะไม่ว่าจะเป็นพัทยาบางแสนหรือศรีราชา

ใช่เขาปรับปรุงแล้วมันสะอาดมากจริง
มิทัศน์ด้วยค่ะเรื่องของการค้าขายหรือว่าอะไรอย่างนี้นะ
ทะเลคือมันเหมือนมีการฟื้นคืนธรรมชาติกลับมาที่อยู่ในสภาพที่อุดมสมบูรณ์
มีโอกาสก็ไปเที่ยวกันใกล้กรุงเทพนะคะ